มีเกมแข่งขันสุดมันไม่พอยังมีสถิติเกิดขึ้นใหม่ด้วย
เฉพาะเกมเมื่อวานเนี่ยมีสถิติเกิดขึ้นใหม่มากมายเลยครับ
การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนะครับคงต้องเริ่มตั้งแต่ประตูแรกในซีซั่นนี้นะคร
ซึ่งก็ต้องมาจากเกมในวันเสาร์นี่แหละครับ
เดนิสมูริโลนะครับทำประตูนาทีที่ยี่สิบของนัดเปิดสนาม
ซึ่งเชียงรายยูเนเต็ดนั้นเอาชนะสุพรรณบุรีนะครับในการเล่นในบ้าน
ซึ่งสุพรรณนั้นอันดับสามปีที่แล้วนะครับเชียงรายชนะได้ หนึ่งศูนย์
ซึ่งการไม่ชนะในเกมเปิดสนามยังเป็นอาถรรพ์สำหรับสุพรรณบุรี
ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะครับขึ้นมาเล่นลีกสูงสุดเป็นครั้งแรก
โดยปีนั้นก็เสมอกับบุรีรัมย์ หนึ่งหนึ่ง ขณะ
ที่เชียงรายชนะในนัดเปิดฤดูการได้เป็นครั้งแรก
นับตั้งแต่เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ไทยลีกในปี สองพันสิบเอ็ด ครับ
สำหรับนัดเปิดฤดูการใน ครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
กลายเป็นเกมที่มีการยิงประตูมากที่สุดในนัดแรก
ของไทยลีกถึงแปดประตูนะครับ
นัดนี้ครับอันเดรสตูนเยสกองหลังจอมถล่มประตูทีม
ประสาทสายฟ้าบุรีรำนั้นยังทำแฮทริกได้อีกด้วยนะครับ
ดูกันหน่อยนะครับสถิติแฮทริกแรกของไทยลีก
ก็ยังอยู่ที่ยอนกีซองนะครับ
ก็คือสมัยนั้นเนี่ย ยาสูบก็ไปเล่นที่จังหวัดพิจิตร
แพ็คเกาหลีมาทั้งหมดเลยนะครับนักเตะต่างชาติ
ก็ตอนนั้นชนะเชียงรายยูเต็ดไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ
เขาใช้เวลา หกสิบหก นาทีในการยิง สาม ลูกก็เร็วกว่าตูนเยส สี่ นาทีครับ

อันนี้ต้องให้เครดิตคือเป็นเกาหลังจอมถล่มประตูจริงครับ

ที่เอาชนะทีมน้องใหม่อย่างพัทยายูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่ง
โดยสุธินันพุกหอมนั้นก็เป็นกองหลังทีมชาติไทยนะ
โดนใบเหลืองใบที่สองในนาทีที่
ก็ถือว่าเป็นใบทองแดงที่ค่อนข้างจะได้เร็วนะครับ
และปิดท้ายกันที่จำนวนผู้ชมในสนามของนัดเปิดฤดูกาล สองพันสิบหก
ครับแข่งมาสองวันเก้าคู่
ปรากฏว่าคู่ที่มีแฟนบอลมากที่สุด

มียอดผู้ชมถึง สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คนครับ

ยอดผู้ชมในเกมไทยลีกมีมากกว่านั้นนะครับ
เกมที่ผู้ชมมากที่สุดก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สงขลานะครับ

นั่นก็คือเกมที่นครราชศรีมานั้นเจอกับบุรีรำนะครับ

และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บุรีรัมย์นั้นเปิดบ้านเจอกับเมืองทองนะครับผู้ชม สามหมื่น

มีผู้ชมไทยลีกเยอะเนี่ยก็จะมีบุรีรำกับทางโคราช
ดังนั้นเนี่ยสองทีมนี้เล่นที่ไหนเนี่ยก็จะมีแฟนบอลแห่ตาม
คือฐานแฟนบอลได้เยอะอยู่แล้วนี่แหละครับคือความน่าสนใจของศึกฟุตบอลไทยลีก
ในแต่ละปีในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีการพัฒนาขึ้นเรื่อย
เฉพาะอย่างยิ่งยอดจำนวนแฟนบอลนี่ก็ถือว่ามากขึ้นเรื่อยนะ
ได้รับความนิยมสูงในหลายปีที่ผ่านมาเลยทีเดียวล่ะ